ไปกันดูที่จังหวัดแพร่หน่อยมีอะไรปุ้ย
ใช่จังหวัดแพร่นะคะคุณผู้ชมคือชาวบ้านที่ร่องฟองจังหวัดแพร่
พี่เบิร์ตก๊อฟคือก่อนหน้านี้เขาไปซื้อหวย

แต่ถ้าเกิดว่าเจ้ามือหวยใต้ดินมาโกงแบบนี้ฉันก็ไม่ยอม ก็ถูก
ออกมาร้องเรียกกันค่ะบอกว่าให้เจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ย
โกงเงินเขาไปเนี่ยเอาเงินมาจ่ายให้กับชาวบ้าน
ปรากฏว่านักข่าวของเราลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปที่บ้านของเจ้ามือหวยใต้ดินคนนี้ปรากฏว่าบ้านปิดเงียบเลย
ส่วนชาวบ้านที่ก่อนหน้านี้ออกมาร้องเรียกนะคะ
ว่าให้เจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยมาจ่ายเงินให้กับชาวบ้านเนี่ย
คือไม่อยากถูกโกงอะตอนนี้ไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลแล้วนะ
ก็ผิดกฎหมายไง มันไม่ใช่เขาไม่ได้กลัวเรื่องผิดกฎหมายนะ
เขากลัวเรื่องความไม่ปลอดภัย กลัวเรื่องของอิทธิพลมืดต่างๆนี่แหละ
เจ้ามือเขาก็เป็นผู้มีอิทธิพลเหมือนกัน
นี่เห็นไหมป้ายเนี่ยเราพลางไว้นะคะ
เราเบลอไว้นะคะคุณผู้ชม ขายอุปกรณ์การเกษตรใช่พี่เบิร์ต ใหญ่เนอะใหญ่
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะคะไปร้องเรียกอยู่หน้าบ้านแบบนั้นแหละ
คุณคารินกระมุดโยธินนะอุ้ยตายแล้วบอกชื่อไปแล้วด้วยนะคะ
ทีมข่าวพยายามร้องเรียกอยู่หน้าบ้านนะคะแต่ปรากฏว่าไม่มีความเคลื่อนไหวใด
ไม่มีเสียงตอบรับจากเสียงตะโกนที่เราเรียกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะว่าบริเวณรอบรั้วบ้านเนี่ยเห็นไหม
มันมิดชิดแบบนั้นนะแล้วสังเกตนะคะว่ามีกล้องวงจรปิดเนี่ย
ติดอยู่เยอะมากพี่เบิร์ตก๊อฟระหว่างที่เรายืนรออยู่หน้าบ้าน
นักข่าวเห็นว่ามีรถกระบะสีดำเนี่ยขับเข้าไปภายในบ้านเนี่ยคันนี้
แต่ไม่มีท่าทีที่จะให้ข้อมูลใดนะคะ
ส่วนกรณีกระแสข่าวที่บอกว่าเจ้ามือเนี่ยหลบหนีออกจากพื้นที่ไปแล้วนะคะ
เราก็พยายามไปหาข้อมูลตรงนี้มาให้คุณผู้ชมด้วยตอนนี้ไม่มีใครกล้าให้ข้อมูลเลย
เพราะฉะนั้นยืนยันไม่ได้ว่า เจ้ามือหวยใต้ดินยังอยู่ในบ้านหลังนั้น
ยังอยู่ในพื้นที่หรือหนีออกนอกพื้นที่ไปแล้วค่ะ
ทีนี้ ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลร่องฟองที่แพร่เนี่ย
ที่เขาออกมารวมตัวเรียกร้องเงินจากเจ้ามือที่ไม่ยอมจ่ายนะคะ
อย่างที่บอกไปหลายคนเริ่มกังวลเรื่องของความปลอดภัย
ไม่กล้าที่จะให้บันทึกภาพไม่กล้าที่จะให้ข้อมูลกับเรา
แต่ยังจับกลุ่มคุยกันถึงเรื่องนี้นะนะคะ
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากพ่อค้าขายอาหารตามสั่งคนหนึ่งที่จังหวัดแพร่ค่ะ
ซึ่งพ่อค้าขายอาหารตามสั่งคนนี้เขาเคยซื้อหวยใต้ดินจากเจ้ามือรายนี้
แต่ปัจจุบันเขาบอกว่าเขาเลิกเล่นมานานแล้วประมาณห้าหกปี
เพราะซื้อไปก็ไม่เคยถูกแต่ครั้งนี้เขายอมรับค่ะ
ภรรยาของเขาเนี่ยถูกเจ้ามือรายนี้เบี้ยวเบี้ยวไม่ยอมจ่าย
คือไปซื้อแล้วก็ถูกไม่ยอมจ่ายเหมือนกัน
พ่อค้ารายนี้บอกว่าตอนนี้ได้แต่ทำใจเสียดายนะคะ
ถึงแม้ว่าซื้อไปไม่เยอะก็ตามแต่ก็เป็นเงินน่ะนะคะ
พร้อมยอมรับว่าที่เลือกที่จะเสี่ยงดวงซื้อหวยใต้ดิน
เนื่องจากตัวเขาเองเป็นคนหาเช้ากินค่ำ
ก็มีความหวังแล้วค่ะว่าจะมีรายได้มาอีกทาง
ถ้าเกิดว่าถูกหวยใต้ดินแล้วก็อาจจะเอารายได้ตรงนั้นเนี่ย
มาช่วยจุนจัวภายในครอบครัวนะคะ
รู้อยู่แล้วว่ามีความเสี่ยงแต่ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้
จะไปแจ้งความก็รู้อยู่แล้วว่าแจ้งความได้ไง

แล้วมันเป็นเรื่องที่มันแจ้งความไม่ได้ตรงนี้จะทำยังไงต่อไปล่ะ
ก็ให้เลยทำเลย ถ้าเกิดสมมติบางคน คือคือที่พวกนี้เขาไปนะ อยากไปคุยกับเจ้าของเอ้ยมีข้อต่อรองมีอะไรบ้าง เฮ้ยเดี๋ยว
วดหน้าให้จ่ายได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เจ้าของเขาไม่มาเขา
บาทอะ หมื่นกว่าบาทยังไม่เท่าไหร่
แต่มีคนที่ห้าสิบล้านตรงนี้

ไม่จริงอะถ้าคุยจริงมันต้องมีหนึ่งไอ้
มาที่รู้ข่าวเนี่ย ก็ปล่อย
ไป คือไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้จะทำ
ถูกค่ะไปฟ้องก็ฟ้องไม่ได้
ก็ผิดกฎหมายทั้งคู่การซื้อหวยใต้ดินเนี่ยมันผิดกฎหมายนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกนรินวันนมณีเป็นผู้กำกับสพเมืองแพร่นะคะ
บอกว่าตอนนี้ได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาพยานหลักฐาน
ลงพื้นที่ไปตรวจค้นของบ้านของเจ้ามือหวยแล้วนะคะแต่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
ภูมิกับยืนยันนะคะว่าตำรวจต้องดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล
คือการกวาดล้างไม่ให้มีการพนันในทุกพื้นที่พร้อมกับฝากถึงประชาชนว่า
ประชาชนเองก็สามารถมาแจ้งความร้องทุกข์ได้แต่ก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะคะ
คนที่มาแจ้งความเนี่ยเพราะคุณก็ไปเล่นหวยใต้ดินนะคะ
ขณะที่อาจารย์คุณ ทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะคะแนะนำกรณีที่เกิดขึ้น
บอกว่าหากชาวบ้านอยากจะแก้เผ็ดเจ้ามือหวยรายนี้
ย้ำว่าเป็นการแก้เผ็ดเท่านั้นนะแต่ตังค์ ไม่ได้นะ ใช่
ใช่ค่ะ หากต้องการจะแก้เผ็ดเจ้ามือหวยรายนี้
เพราะว่าไหนก็ไม่ได้เงินค่าหัวอยู่แล้วเนี่ย
ให้ไปแจ้งความให้ตำรวจอายัดอายัดทรัพย์สินเจ้ามือหวยได้เลย
เพราะตามข้อกฎหมายการเล่นพนันที่มีวงเงินเกินสิบล้านบาท
จะเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงินนี่ไง
ถ้าฟอกเงินนี่ต้องเป็นกฎหมายของปปงนะคะ
แต่ฝากไว้ให้คิดนะคะสำหรับคอหวย
ถ้าเจอแบบนี้แล้วนะคะ
จะเลิกเล่นหวยใต้ดินกันได้หรือยัง
ไอ้กฎหมายฟอกเงินเนี่ยถ้าฟอกแล้วฟอกจริง
เขาก็ยึดเข้ารัฐนะเขาไม่ได้เอาเงินมาคืนท่าน
ก็คือคนเล่นเนี่ยคนเล่นเนี่ยจำคุกไม่เกินสามปีนะ
อันนี้คนเล่นแต่คนขายหวยใต้ดินเนี่ย
จำคุกตั้งแต่สามเดือนจนถึงสามปี
ตั้งแต่ห้าร้อยจนถึงห้าพันบาทเท่านั้น นี่แหละค่ะเป็นประเด็นถึงแม้ว่า
ทนายรณรงค์จะบอกว่าไปแก้เผ็ดเนี่ย